ดูกันเหตุการณ์อุบัติเหตุเหมือนกันที่ลบบุรีกันหน่อย
สองสาวค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันคนละคัน
จอดติดไฟแดงสัญญาณไฟเขียวก็พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็ว
แล้วมันเกิดเหตุนี้จนมีคนตายค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงสี่แยกตรงข้ามปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ที่พื้นที่อำเภอโคกสำโรงค่ะลบบุรี
อย่างที่ขวัญบอกว่ามันจอดติดไฟแดงอยู่ไง
พอไฟเขียวเขาก็พยายามจะเร่งตัวออกไป
กลายเป็นว่าจังหวะที่เร่งตัวออกด้วยความเร็วสูง
รถมันเกิดเกี่ยวกันแล้วล้มทั้งคู่
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ว่าแค่บาดเจ็บอย่างเดียว
แต่ถึงขั้นมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเลยนะคะ
เป็นหนึ่งในหญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน
นั่นแหละค่ะกลายเป็นอุบัติเหตุสลดนะคะตำรวจภูทรโคกสำโรงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็มีการตรวจสอบภาพวงจรปิดจากที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่
ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะตำรวจก็บอกว่าก็น่าจะมาจากความประมาท
เพราะหญิงสาวทั้งคู่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากไฟแดงเนี่ย
ไฟเขียวพอไฟเขียวปล่อยตัวปุ๊บแล้วออกด้วยความเร็ว
พอมันเกี่ยวกันก็เลยเป็นเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ